อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเหตุการณ์นี้ก็มีคนตายเหมือนกันครับแต่ว่าปมเหตุมาจากว่าเสียงดังนะฮะ คือพ่อเนี่ยเขาพาลูกไปกินเลี้ยงที่ร้านอาหารโต้รุ่งช่วงวัน เด็ก อีกฝั่งหนึ่งเป็นตำรวจมากับเพื่อนๆครับแล้วเสียงดังก็ เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าเสียงดังกันหน่อยเลยปรากฏว่าโดนสวนกลับแล้วไปไปมาๆครับต่างฝ่าย อืม ค่ะ อืม อา
เกิดขึ้นในพื้นที่สงขลาครับ เมื่อกี้
เมื่อกี้นี้เป็นเสียงปืนที่รัวยิงนะฮะ

ถ้าดูเวลาก็จะพบว่าประมาณสักตีสองเสร็จนะฮะ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยตีสอง ยี่สิบสอง นาทีครับ
กลุ่มเริ่มทะเลาะกันและเดินออกมาที่บริเวณลานจอดรถ
คือตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยฮะแล้วทะเลาะกันต่อ
ฝั่งคนก่อเหตุให้ลูกชายเดินไปที่หน้าปากซอยก่อนไปรอพ่อก่อนนะลูก
แล้วเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยขึ้นไปรออยู่บนรถนั่งฝั่งคนขับ
หนึ่งนาทีต่อมาคือตอนตีสองยี่สิบสามนาที
จึงเกิดเหตุการณ์ที่มีเสียงปืนรัวยิงหลายนัดนั่นเองนะครับ
คนก่อเหตุชักปืนออกมายิงหลายนัดยิงจากข้างรถกระบะดำ
นี่ฮะจังหวะนี้ที่ไฟรถเริ่มกระพริบเมื่อกี้นี้นะครับ
ฝ่ายคนเจ็บและคนตายก็วิ่งหนีตายหลบกระสุนครับ
จากนั้นก็ขับรถออกไปเพื่อรับลูกชายที่บอกให้ไปรออยู่หน้าปากซอย
ไปแล้วครับนั่นกระบะดำคันนั้นนะฮะแล้วก็ขับหายไปเลย
ตำรวจก็กำลังเร่งตามตัวนะครับตำรวจโรงพักสิงหานครครับ
ในพื้นที่สงขลาพร้อมกับพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบ จุดเกิดเหตุคือบริเวณนี้ครับ
คุณผู้ชมเป็นร้านโต้รุ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอสิงหานคร
ติดกันกับบริเวณแถวสถานีดับเพลิงในพื้นที่นะฮะก็ไปเจอ
ปลอกกระสุนปืน สิบเอ็ด มมในร้าน หก ปลอก มีปลอกกระสุนขนาด ห้า
ริมกำแพงนอกร้านอีกสิบปลอกเก็บทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานฮะ
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่คือหลักฐานที่ตรวจเจอ
และอย่างที่ผมบอกว่าเหตุการณ์นี้มีคนตายและมีคนเจ็บด้วยนะครับ
บาดเจ็บสองคนครับ ผู้หญิงหนึ่งคือนางปรานีนิลพันธ์
และตำรวจอีกหนึ่งดาบตำรวจนรงศักดิ์ออนน้อม
ในขณะที่คนตายคือนายคเชนการกุญชรครับ
ตายระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
ถามพยานในเบื้องต้นเขาบอกว่าช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้
ฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยมากินอาหารที่ร้านอาหารโต้รุ่งแห่งนี้ก่อน
ก็พาลูกชายอายุเพียงแค่สิบสองขวบมาด้วย
และกลุ่มของคนตายมากันหกคน
ฝั่งคนตายหกคนนั้นเป็นตำรวจสามชาวบ้านทั่วไปอีกสามครับ มาทีหลัง พ่อลูกเขามากินกันก่อน ฝั่งตำรวจมาถึงที
ด้วยความที่เมื่อวานนี้วันเด็กแห่งชาติใช่ไหมครับ
หลายร้านก็จะมีการจัดงานและคนก็จะพากันไปกินข้าวเลี้ยงฉลอง

กลุ่มของผู้ตายคุยกันเสียงดัง

อย่าเสียงดังหน่อยครับเบาหน่อยครับ
อีกฝ่ายไม่พอใจครับก็เลยบานปลายทะเลาะกัน
จังหวะที่ผู้ก่อเหตุเดินมาที่กระบะ

ฝั่งคนตายก็เลยชักปืนยิงตอบโต้
ก่อนที่ฝั่งคนก่อเหตุจะขับกระบะหลบหนีไป
เนี่ยฮะมือยิงที่เดินอ้อมมาข้างรถ
นี่นะครับ แล้วก็บอกให้เพื่อนเนี่ยขึ้นไปรอที่รถฝั่งคนขับ
หลังจากนั้นก็เกิดการดวนกระสุนปืนกัน

ก็จะมีเป็นซุ้มซุ้มซุ้มตั้งอยู่แบบนี้นะครับ
จุดที่ทั้งสองฝ่ายนั่งกินกันเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลกันเลยครับ
ใกล้กันเลยกับซุ้มแล้วก็จะเห็นนะฮะ
ยังมีร่องรอยคราบเลือดอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ริมกำแพงร้านมีรอยกระสุนปืนยิงทะลุกำแพงปูนอยู่หลายรอยด้วยครับ
ในขณะที่หน้าต่างของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับร้านอาหารโต้รุ่ง
มีรอยกระสุนเหมือนกัน นี่ฮะ
รอยกระสุนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยยิงทะลุกระจกหน้าต่างไปหนึ่งบานด้วยนะครับ
เห็นไหมฮะฝั่งขวาคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
และด้านซ้ายก็คือร้านอาหารโต้รุ่ง แล้วมีการดวลกระสุนปืนกัน ต่างฝ่ายต่างก็ยิง
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาครับ
พร้อมกับชุดสืบก็ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ไปไล่เช็ควงจรปิดตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ
สอบปากคำดาบตำรวจนรงศักดิ์ออนน้อมตำรวจที่ไปด้วยกันแล้วก็ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุในฝั่งของตำรวจเนี่ยหกคน
ตำรวจสามชาวบ้านสามก็ไปนั่งกินอาหารกันที่ร้านดังกล่าว
หลังที่มีการจัดกิจกรรมวันเด็กเสร็จ แล้วก็มาเกิดเหตุยิงกันขึ้น
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรนี่นะฮะ ตัวเขาเองเนี่ยง่วงนอนก็เลยขอนอนอยู่ในรถ
มารู้อีกทีคืออ้าวยิงกันแล้วแล้วตัวเขาก็เจ็บเล็กน้อย
จากกระสุนที่โดนเข้าที่กระจกหน้ารถจนแตก
เนื่องจากว่ารถที่เขาจอดนอนอยู่เนี่ยครับ จอดอยู่ท้ายรถของฝั่งคนที่ก่อเหตุ
ย้อนกลับไปวงจรปิดอีกสักครั้งก็ได้ครับจะเห็นว่ากระบะดำเนี่ยจอดอยู่คันแรกๆเลย
แล้วก็จะมีรถอีกคันที่จอดต่อท้ายนั่นแหละฮะคือรถของดาบตำรวจนรงศักดิ์ที่เขาจอดนอนอยู่
ก็เลยโดนลูกหลงด้วยครับฟังเสียงดาบตำรวจนรงศักดิ์เพิ่มเติมฮะ
คุยกันกับตำรวจที่บาดเจ็บนะฮะ จากนั้นครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่บ้านพักของผู้ก่อเหตุ
เพราะว่ารู้ตัวแล้วไงว่าเป็นใครแต่ยังไม่เจอตัวนะครับ

ที่บอกว่าพ่อให้ผมไปรอหน้าปากซอยก่อนจะขับรถมารับผม
น้องอายุสิบสองขวบเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อพาผมไปกินข้าว
เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้งานวันเด็กเขาก็ปาร์ตี้สังสรรค์กัน
ไปพร้อมกับเพื่อนพ่ออีกหนึ่งคนส่วนฝั่งนู้นเนี่ยมากันหกคนเขามาทีหลัง
มาดื่มกินกันโต๊ะอยู่ใกล้ๆเลยพอเมาแล้วก็เสียงดัง
พ่อก็เลยเตือนว่าอย่าเสียงดังแต่ว่าฝั่งนู้นเขาสวนกลับมา
เสียงดังไปเลยไม่ต้องกลัวอะไร แล้วลุกมาจะต่อยพ่อผม
จังหวะนั้นมีคนเข้ามาห้ามเข้ามาห้ามเพื่อไม่ให้เขาต่อยพ่อผม
แล้วเหมือนจะขอโทษแต่จู่มาตบพ่อผมเฉยเลย
เขาก็งงเด็กเองก็ตกใจนะครับ พ่อก็เลยบอกไปว่าผมกลับดีกว่า
ผมไม่มีอะไรก็เหมือนต้องการที่จะแยกตัวออกมานะครับ
ตามคำให้การของลูกชาย จังหวะนั้นครับเขาบอกว่าพอพ่อผมเดินแยกออกมาเนี่ยนะ
ฝั่งคนตายเดินตามมาเหมือนจะไม่จบแล้วมาถลกเสื้อพ่อเปิดขึ้นมาเลย
ต้องการจะดูว่ามีปืนหรือเปล่า พ่อก็เลยสะบัด จังหวะที่พ่อสะบัดเนี่ย ค่ะ
อีกฝ่ายก็คงเริ่มจะไม่พอใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ
ฝั่งนู้นก็เลยให้เพื่อนเนี่ยขึ้นลำปืน พ่อเลยบอกว่ากลับไปที่รถ
แล้วให้ผมไปรอที่ถนนหน้าปากซอย จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
พ่อก็ขับรถมารับผมและเพื่อนก่อนจะพามาส่งที่บ้าน
แล้วพ่อก็ขับหนีไปอันนี้คือสิ่งที่ลูกชายเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ได้ฟังนะครับ
ในขณะที่ศาลจังหวัดสงขลาล่าสุดออกหมายจับคนก่อเหตุแล้วนะครับ
นายวัญชัยจีนทองอายุสามสิบห้าหรือว่าในบอยคนนี้คือคนยิงฮะ
ภาพด้านซ้ายอายุ สามสิบห้า ปี ในขณะที่อีกหนึ่งคนครับด้านขวาของจอคุณผู้ชมครับ
นายนัทพลพาลีอายุ ยี่สิบห้า เป็นเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับ
แล้วทั้งสองคนโดนแจ้งข้อหาในเบื้องต้นนะครับสามข้อหาคือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาความผิดตามพรบอาวุธปืนครับ
ทั้งในการมีอาวุธปืนและการพกพาอาวุธปืนติดตัวโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนรถกระบะกระบะสีดำนะฮะตอนครึ่งของผู้ต้องหาเนี่ย
ตำรวจไปยึดมาไว้ที่โรงพักสิงหานครแล้วคือคันนี้ครับ
นี่ฮะคันนี้เลยครับ พบว่าท้ายกระบะมีรอยกระสุนปืนหนึ่งนัด
แล้วฝั่งซ้ายของรถเนี่ยก็มีรอยกระสุนปืนด้วยอีกหนึ่งนัดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานทั้งหมดที่ได้มา
ล่าสุดครับตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาห้าโมงเศษสิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ตำรวจจับกลุ่มตัวนายนัทพลพาลีได้แล้วครับ
นัทพลพาลีคือเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ของมือยิงนะฮะ
แล้วคุมตัวมาที่โรงพักสอบปากคำ
ในขณะที่นายวัญชัยก็ตามจับกลุ่มตัวได้ติดติดกันเลย
แต่ไปจับได้ที่นครศรีธรรมราชนะครับ

คนนี้คือนัทพลพาลีครับมาแล้วฮะ

ส่วนวันชัยจีนทองมือยิงเนี่ย
จับกุมได้ที่ชะอวดนครศรีธรรมราช

สั่งการให้สอบสวนและดำเนินคดีไปตามข้อเท็จจริง
และยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน

มันกลายเป็นว่าตำรวจกับชาวบ้านเหมือนกับมีปัญหากันหรือเปล่า
และในจุดเกิดเหตุก็มีทั้งตำรวจมีทั้งชาวบ้านที่เป็นศักขีพยานด้วย
ดังนั้นเดี๋ยวมีบทสรุปมีความคืบหน้าความชัดเจนทางคดี